เลยเหมือนกันนะว่าเอ๊ะเรื่องจริงหรือเปล่าที่มีสาวโคราชคนนึงเขามาร้องบอกว่าเจ้าแม่ใบ้เลขชื่อดังแย่งสา
ดิฉันค่ะบอกแบบนี้เลยซึ่งหลายคนก็พุ่งเป้าไปที่เอ๊ะแม่น้ำหนึ่งหรือเปล่าเพราะเขาบอกว่ามีทั้งภาพนิ่งมีทั้งคลิปหวานหลุดออกมาแล้วเธอก็ออกมาร้องกับสื่อแบบนี้เลยนะคะ
คะล่าสุดแม่น้ำหนึ่งเคลื่อนไหวแล้วนะคะ ออกมาไลฟ์เลยบอกว่าไม่เคยแย่งสามีใครและผู้ชายในภาพเป็นแค่ลูกน้องเท่าครับ
นั้น จริงไหมที่ไปกับผัวเขา กรุณาฟังก่อนนะ หนึ่งกับเขา

ไม่เคยมีความสัมพันธ์เกินเลย
ยังไม่เคยได้กัน

หนึ่งไม่ได้เขา

แบบนั่งนั่งนั่ง

แล้วหนึ่งก็นั่งพิงอย่างเงี้ยโพสต์ลงอะ

หนึ่งยืนยันว่าหนึ่งไม่มีความสัมพันธ์เกินเลย

หากทั้งนั้นคิดว่าหนึ่งมีความสัมพันธ์เกินเลย
ให้เขานำข้อมูลแล้วฟ้องมา
ทางเรายินดีตั้งรับ

ไม่อ้อมค้อมทุกคำที่ใช้

ต้องขออนุญาตดูดเสียงบางคำนะคะ
ไลฟ์ชี้แจงว่าเธอไม่ได้มีสัมพันธ์ชู้สาวกับ

ที่เป็นสามีของผู้หญิงที่มาร้องเรียน

ผู้หญิงที่มาร้องเรียนเนี่ยเธอมีลูกแล้วสองคน

แล้วบอกว่าสามีเนี่ยไปทำงานเป็นคนขับรถให้แม่น้ำหนึ่ง

บ้านไม่กลับครอบครัวไม่สนใจ

ก็เป็นลักษณะเหมือนผู้ชายเอาหัวไปพิงไหล่
หรือแม้จะเป็นภาพที่ทั้งสองคน

เธอบอกอันนี้หัวสามีเธอแน่อย่างนี้
ใช่แล้วบอกว่าเป็นแบบแล้วเป็นรู้ลักษณะคือเป็นภาพเซลฟี่

ก็ไม่รู้แต่ว่ามันจะตีความไปถึงขั้นว่าเขาจะไปมี อย่างนี้ นอกใจหรือเปล่า

เขาบอกมีภาพที่ไปทำงานด้วยกันพร้อมกับทีมงานหลายคนด้วย

แต่เธอบอกว่าก็สามีไปเป็นคนขับรถให้ไม่ใช่เหรอ

ใช่ไหมแล้วยังไงต่อมันก็หลายคนอะใช่ไหมก็อยู่กันหลายคน
เอามีอีกมีอีกมีภาพที่ไปไหว้พระร่วมกันโดยมีพระสงฆ์ยืนอยู่ในเฟรม
นี่แม่น้ำหนึ่งนั่งอยู่ที่คุกเขาที่พื้น
ส่วนฝ่ายชายนั่งอยู่บนเก้าอี้เพราะว่าขาหักใส่เฝือก
และมีคอมเมนต์ว่า สามรอบห้ารอบเกือบทุกวัน
อันนี้ก็ไม่ไหวขาเจ็บยังไม่เว้น
อ๋อนี่คอมเมนต์ใครคอมเมนต์อะ ไม่รู้หมายถึงอาจจะอะไรไหว้พระอย่างเงี้ย
พามาไหว้พระวันละหลายรอบส งสัยเพราะว่าลักษณะในภาพก็คือไปไหว้พระไง
มีพระสงฆ์อยู่ในรูปด้วย แม่น้ำหนึ่งไล่ชี้แจงทั้งภาพทั้งคลิปเลยค่ะ ก็น่าจะใช่
บอกเอางี้นะฟังดีแม่น้ำหนึ่งมีลูกน้องแปดสิบคน
คนสนิททุกคน อ๋อแต่ว่าบริษัทโรงงานอะไรเธอใหญ่ไหนจะทำผงทำเพจอะไรพวกนี้อีก
เธอบอกเธอสนิทกับลูกน้องทุกคนแปดสิบคนเนี่ย มีคนที่สนิทมีลูกน้องที่เป็นผู้ชายที่สนิทกว่าสามีของคนที่มาร้องอีก
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เธอไม่ได้ไปมีความสัมพันธ์อะไรเกินเลยกับสามีของผู้หญิงที่มาร้องแน่นอน
เธอบอกว่าไม่รับคำขอโทษด้วยนะ ถ้าคุณจะมาขอโทษฉันทีหลังฉันไม่รับนะ เพราะเคยคุยกันหลายครั้งแล้ว อืม
และฉันก็ไม่เคยเอาไปโพสต์เลย ว่าแบบสามีตามง้ออยากคืนดีอยากให้เป็นคนมาขอให้แม่น้ำหนึ่งไปช่วย
โทรไปง้อสามีอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นเธอก็ไม่เคยเอาไปพูดนะ
ตอนนี้เธอบอกว่ามันหงุดหงิดใจมากเรื่องนี้จนอยากจะไล่ผู้ชายคนนั้นออกจากบริษัทไปเลย
ถ้ามันมีปัญหานักค่ะ เออทำไมไม่ไล่
ทำไม่ได้อะเพราะผู้ชายคนนี้ติดหนี้เธออยู่ที่ยืมไปสร้างบ้าน
และอีกอย่างผู้ชายก็ไม่ได้เป็นคนผิดเพราะถ้าฝ่ายภรรยาผู้ชายคิดว่าเธอผิดเนี่ย
ก็อย่างที่เธอบอกไปไปรวบรวมหลักฐานมาเลยแล้วมาฟ้องมา
ส่วนมีอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่เธอเหยียบหลังฝ่ายชาย
นี่คลิปนี้คลิปนี้เหมือนนวดให้กันใช่ไหม
แม่น้ำหนึ่งบอกว่า มีลูกน้องอยู่ด้วยกันหลายคน
ซึ่งเรื่องนี้อดีตสามีเธอเองก็รับทราบและไม่เคยหึงหวงอะไรด้วย
ตอนนี้เนี่ยมีฝ่ายกฎหมายเตรียมเอาผิดเรื่องหมินประมาทแล้วด้วยนะ
แม่น้ำหนึ่งบอกเธอเตรียมฝ่ายกฎหมายเอาไว้แล้วด้วยเหมือนกันนะครับ
ที่หนึ่งเหยียบหลัง ที่หนึ่งเหยียบหลัง
ลูกน้องยืนอยู่กันสิบคนได้สิบกว่าคน
ที่วันนั้นหนึ่งให้ลูกน้องไปขนของจากบนห้องลงมาด้านล่าง
แต่ผู้ชาย โพสต์พูดว่า บอสครับผมปวดหลังนวดหลังให้หน่อย
พูดในเชิงเล่นๆซึ่งพนักงานหยอกยิ่งกว่านี้
ส่วนคลิปที่น้องสาวฝ่ายหญิงโพสต์ในติ๊กต๊อกว่าคนในคลิปคือผู้ชายคนใหม่ของแม่น้ำหนึ่งมาแย่งลูกไปอะไรใดๆเนี่ย
เธอก็ชี้แจงว่าไม่เกี่ยวไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไม่รู้เรื่องด้วย คลิปไหนคะนี่เหรอ ไหนใครแย่งลูกยังไง
เอาลูกมาเลย ช่างมันให้มันเอาไป
มันก็ชุลมุนวุ่นวายอะไรก็

ออกมายืนยันด้วยตัวเองแล้วกัน
ว่าเธอไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขากล่าวหา
แล้วก็จะแจ้งความฐานหมินประมาทด้วย
ส่วน หญิงสาวคนที่ออกมาเปิดเผยเนี่ย
อายุยี่สิบสามปีนะครับท่านผู้ชมครับ
สมมุติว่าชื่อเอก็แล้วกันนะ
นี่ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปคุยด้วยนะครับ
เธอบอกว่าเธออยู่กินกับสามีมาหลายปี
มีลูกด้วยกันเนี่ยคนโตหกขวบนะอีกคนนึงคนเล็กแปดเดือน
เป็นผู้หญิงทั้งคู่นิติไปคุยด้วยนะฮะ
เธอยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหาอะไรกับสามีเลย
จนมีนาคมที่ผ่านมาสามีเธอไปทำงานกับแม่น้ำหนึ่ง
เป็นพนักงานแพ็คของ ผ่านไปสองเดือน
ย้ายไปเป็นคนขับรถให้กับแม่น้ำหนึ่ง
แล้วก็ทีนี้เริ่มเปลี่ยนไปแล้วอันนี้เธออ้างนะ

เราก็ไม่รู้ว่าเขาอะไรยังไงนะเขาอ้างเขาอย่างนี้
แต่แม่น้ำหนึ่งเขายืนยันแล้วว่าเขาไม่เกี่ยวข้อง
เขากับลูกน้องลูกน้องมันเจ็ดสิบแปดสิบคนเขาก็สนิทกับลูกน้องอยู่อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
ไปสองเดือนเนี่ยเธอบอกว่าสามีเธอเปลี่ยนไปไม่ค่อยกลับบ้าน
มีเสื้อผ้าใหม่มีรองเท้าใหม่มีคนส่งข้อความมาบอก
บอกว่าเธอเนี่ยถูกสวมเขา ถามสามีสามีบอกโอ้ไม่มีอะไร
เจ้านายกับลูกน้องจริงแล้วแม่น้ำหนึ่งก็ทักมาคุยกับเธอ
บอกว่า จะงดการเดินทางไกลและงดโอทีของสามีเธอ
สิ่งที่ทำก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
เพราะสามีไปเที่ยวทะเลกับเจ้านายแล้วพาลูกสาวคนโตไปด้วย
กลับมาเนี่ยลูกสาวบอกว่าดูสนิทสนมกันอะไรประมาณอย่างนี้
ลูกสาวคนโตของเธอละมั้งนะฮะ มีปากเสียงกับสามี
เคยถามสามีว่าหมดรักเธอแล้วหรือไม่หรือเปล่าสามีบอกว่าใช่
เธอเลยตัดสินใจพาลูกเนี่ยกลับมาอยู่ที่บ้านแม่
กระทั่งเมื่อวานสามีพาแม่และญาติมาหาที่บ้านมาตกลงว่าจะเอายังไงกัน
พอมาถึงแม่สามีบอกว่าให้ไปหย่ากันที่อำเภอ
แต่เธอยังไม่ได้ตัดสินใจหย่านะก็เลยมีปากเสียง
แล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องแย่งสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกกันด้วย
บอกในส่วนตัวของเธอตอนนี้เธอสับสน ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปดี
ลูกก็บอกว่าเขาป้อนขนมกันอะไรบนรถนะคะ
เขาก็ยังบอกว่าไม่ได้มีอะไรค่ะไปทำงานเฉย
เพราะฉะนั้นหนูก็เลยแบบเหมือนว่าเออก็เหมือนรู้นะว่ามีอะไรอย่างนี้
หนูก็เลยว่า เออถ้าถ้าเขาจริงจังมันก็ดีนะอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยว่าถ้าจริงจังถ้าเขาจริงจังกับเขาคุณจะยอมให้เขาไปไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไปอยู่นู่นไหมหนูก็ไม่รู้นู่นไหนหนูก็ไม่รู้
หนูก็เลยว่าอ้าวถ้าฟิล์มพูดขนาดนี้ก็เหมือนก็ไม่ได้รักกันแล้วเหรออยากไปอยู่เหรอ
ก็ไม่ล้างเอิญก็ไม่ล้างไว้หนูก็บอกแบบนี้ค่ะ
ถ้าพูดมาแบบนี้แสดงว่าหมดรักแล้วเหรอหนูก็เลยถามเขาเขาก็เลยว่าเขาก็เลยบอกว่าอืม
ขณะที่ แม่สามีของคุณเอก็คือแม่ของฝ่ายชายนะที่ เขาบอกอะ ค่ะ
ยืนยันว่าสิ่งที่ลูกสะพ้ายบอกมันไม่จริงเลย
ลูกสะพ้ายเนี่ยแหละ คือทำให้ลูกชายของเธอเนี่ยไปทำงานที่ไหนไม่ได้เลยทำงานที่ไหนอยู่ได้ไม่นาน
เพราะว่าลูกสะพ้ายเนี่ยขี้หึงมากแล้วลูกชายเธอหน้าตาดี คือไปทำงานที่ไหน
เมียก็หึงตามหึงตลอดจนลูกชายเนี่ยอยากจะอย่าขาดจากลูกสะพ้าย
เมื่อวานยังไม่ทันได้หย่าเลยทะเลาะกันก่อนเธอบอก ค่ะ แม่ถามเลยเขาบอกว่าไม่ได้มีอะไรกันแค่พนักงานกับไอ้นี่พนักงานกับอะไร เจ้านายเจ้านายใช่เขาใช้อะไรทำเราก็ต้องทำใช่ไหม เออเขาใช้ขับรถก็ไปขับรถเพราะว่าเราอยากได้เงินเขาเงินค่าแรงน่ะแม่ก็รู้ว่าแต่ไปเขาแค่ขับรถให้ขับ
รถเขาก็มีคนติดตามไปด้วยชื่ออะไรไอ้อามก็เถยน่ะ ไปกันสามคนไม่ใช่เข้าไปสองคนต่อสองนะที่แม่ที่แม่เคยเห็นเข้ามาน่ะ อะไรไปทำงานโรงไหนโรงงานไหนไปที่ไหนก็หึงหึง
ทีมข่าวเราก็ไปบ้านแม่น้ำหนึ่งนะคะตั้งใจว่าจะไปคุยดูอีกครั้งหนึ่ง
แต่ปรากฏว่ารอปภหน้าบริษัทแจ้งว่าแม่น้ำหนึ่งไม่อยู่
ติดต่อไม่ได้จริงก็จะไปคุยกับฝ่ายชายด้วยเหมือนกัน
แต่รอพอก็บอกไม่อยู่ทั้งคู่เราก็พยายามโทรหาแล้วนะ
แต่ว่าปลายสายไม่รับโทรศัพท์เราฝ่ายฝ่ายผู้ชายนะคะที่ว่าที่ว่าเป็นสามีของผู้หญิงที่มาร้องเรียนว่าไปนอกใจอะไรนั่นน่ะ
ทีมข่าวก็เลยไปดูที่วังพญานาคปู่อนันตนาคาราชวิสุทธิเทวาที่แม่น้ำหนึ่งสร้างเอาไว้นะคะ
ก็ไปเจอพนักงานประจำร้านขายของเขาก็คุยกับเราบอกว่าพี่แม่น้ำหนึ่งอะสนิทกับลูกน้องทุกคนจริงนะ
แล้วก็สนิทสนมหยอกล้อกันแบบถึงเนื้อถึงตัวจริงและไอ้ทริปทะเลที่ว่าเนี่ยหนูก็ไป
แต่มันไม่ได้มีการแบบสนิทสนมอะไรเกินเลยตามที่เขาอ้างนะเธอว่าอย่างนี้นะคะ

คือแม่น้ำหนึ่งก็ยืนยันผ่านทางการไลฟ์ของเธอแล้ว นะว่าไม่จริงเลยนะครับถูกกล่าวหานะครับ ค่ะ